อย่างแรกเลยนะคะ ต้องสร้างความมั่นใจให้คนไทยและนักลงทุนก่อนค่ะ
ว่ารัฐบาลเนี่ยจะเดินหน้าไปสู่ความสงบ
และมีเศรษฐกิจดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี
เราจะฟังนะคะความเห็นต่างทางการเมือง
อย่างแรกเลยเพื่อให้คนพี่น้องสบายใจ
ไม่ใช่ว่าทำงานไปแล้วมีประท้วงมีนู่นมีนี่
เราจะแก้ในระบบนะคะ เราจะฟังอย่างแรก
อันที่สองนะคะแน่นอนค่ะเศรษฐกิจ
วันนี้เศรษฐกิจแย่มาก ตลาดเงียบ
เพราะว่าฐานของประชาชนส่วนใหญ่ที่เป็นเกษตรกรเนี่ย
พืชผลราคาตกต่ำหมด ก็ทำให้ตลาดเงียบเหงา

วันนี้เราจะต้องปรับโครงสร้างหนี้ก่อนนะคะ

จากนั้นเนี่ยเพิ่มราคาเติมเงิน

ภายในช่วงแรกแล้วก็ไม่ต้องใช้งบประมาณ

อย่างเช่นข้าวเนี่ยเราจะดึงออกมาจากระบบได้
เพียงแต่ให้วันนี้เนี่ยปตทเนี่ยนะคะ

วันนี้แทนที่ไปซื้อน้ำมันจากเมืองนอก

ดังนั้นวันนี้เราปลูกน้ำมันได้

ในการที่จะดึงสินค้าเกษตรทั้งข้าว
มัน แล้วก็อ้อยออกมาเพิ่มราคาได้

อย่างที่สองก็คือพวกเด็กรุ่นใหม่
ธุรกิจที่เป็นอนาคตไม่ว่าจะเป็น สตาร์ทอัพ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายออนไลน์
ให้คนตัวเล็กเหล่านี้ยืนขึ้นได้
เป็นสามอย่างแรกที่เราจะทำ
เพื่อให้คนตัวเล็กลุกขึ้นมายืน
เกษตรกรมีตังค์คนตัวเล็กที่ทำการ ค้ามีตังค์ นะคะแม่ ครับ